หลงวันพ่อครับคุณผู้ชมน้องคนหนึ่งชื่อน้องแมนยูนะ
เขาเนี่ยสูญเสียคุณพ่อไปแล้ว คุณพ่อไม่อยู่กับน้องแล้ว ค่ะ อืม
แต่วันพ่อคิดถึงคิดถึงพ่อเหลือเกิน
เอารูปคุณพ่อมาตั้งไว้ แล้วก็ให้คำมั่นสัญญากับคุณพ่อแบบนี้
วันนี้เป็นวันพ่อ ผมไม่อยู่กับแม่อยู่แล้ว พ่อไป
อยู่ฟ้าคิดถึงไม่รู้
แมนยูคิดถึงพ่อนะ แมนยูจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน แมนยูรักพ่อ ทำไรแมนยู
แมนยูทำได้เท่านี้ครับ มีแค่รูปของคุณพ่อฮะ ไว้ อืม

จะตั้งใจเรียน แมนยูจะตั้งใจเรียนนะพ่อ อืม

มัน อึ้งเลยฮะ อึ้งเลยเรา อืม

แมนยูนะเวลาก่อนไปเรียนเนี่ยไปโรงเรียน

จะบอกรักบอกคิดถึงของคุณพ่อตลอด
คุณแม่ก็จะพาแมนยูนี่แหละไปไหว้ที่เจดีเก็บอัฐิของพ่อ เพื่อให้ลูกแมนยูได้รำลึกถึงพ่ออยู่เสมอครับ

ให้โตมาเป็นคนดีของสังคมนี่ฮะ

แค่พูดกับลูกเหมือนน้องแมนยูเลยนะครับ
คือบอกรักท่านตั้งแต่วันนี้ดูแลท่านแต่วันนี้